เดี๋ยวจะพาไปดูการแข่งขันกีฬากีฬาพื้นบ้านฮาเฮ
ถูกต้องแล้วพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทอง
ไปดูซิว่ากีฬาพื้นบ้านฮาเฮที่นี่จะเฮฮากันขนาดไหน
เปิดมาเลยการแข่งขันแรกนะคะ
การแข่งขันเอาใจสายย่อ
อ้าวย่อกันไปแบบนี้นั่นก็คือกีฬากอล์ฟคนจนจ้า
เฮ้ยกอล์ฟคนจน
เรียกว่ากีฬาตีกอล์ฟคนจนคุณ
เป็นการแข่งขันที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานงานนี้เลยนะคะ
กติกามีอยู่ว่าเขาจะให้ผู้เข้าแข่งขันแบ่งทีม

ในทีมก็จะต้องมีสมาชิกเป็นผู้ชายหนึ่งคน
และนี่เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคน

โดยเริ่มให้ฝ่ายชายผูกมะเขือยาวเอาไว้ที่เอวก่อน

ถูกต้องแล้วก็ตีลูกปิงปองตีไปตีไป
ส่งต่อไปให้กับฝ่ายหญิงที่อยู่ในทีมเดียวกัน
ต้องอยู่ทีมเดียวกันนะอย่าส่งให้ทีมอื่น

ฝ่ายหญิงเขาจะใช้สากกระบือ

นี่ผู้หญิงเขาผูกสากกระเบือเอาไว้

ตีเข้าไปจนเข้าเส้นชัย
ทีมไหนทำได้ดีทำได้ไวรับไปเลยจ้า

ใช่แล้วงานนี้ผู้เข้าแข่งขันก็จัดเต็มกันเลยอย่างที่เห็นคุณคะ
ทั้งงัดทั้งตีทั้งโยกทั้งย่อ
โอ้โหลีลานี่ตีลูกปิงปองกันลูกแทบบุบอะคุณค่ะ
บางคนตียังไงก็ไม่โดนตีทั้งวันนะ
ไม่รู้ว่าตีแมงวันหรือตีอะไรนะคะ

เขามีลีลาการตีลูกปิงปองแบบนี้นี่ ไม่ธรรมดาอ้าว โอ้โห

เฮ้ย แสดงว่าอยู่บ้านเนี่ย เอ้ย

ไม่ว่าจะตีไปทางไหนกองเชียร์ก็อดเชียร์ไม่ได้เนอะ
ลีลาการย่อตีลูกปิงปองของคุณพี่เขาอ้าวสนุกสนานโอ้โห
เอวเคล็ดซะละมั้ง นอนนวดกันเลยทีเดียวนะคะ
พอได้ยิ้มหัวเราะกันกรุบกริบกรุบกริบ
งุงงิงงุงงิงสุดไปเลยเว้ยแก
จ้ะ นี่ไปดูรุ่นใหญ่กันบ้าง รุ่นใหญ่เขาแข่งอะไรกัน จ้ะ
เตะปี๊บสิครับ พร้อมแล้วตาม
โอ้โห เตะปี๊บต้องแข่งยังไง
ยังไงคะ ก็เตะปี๊บแล้วถ้าปี๊บไปได้ไกลที่สุด
วัดกันเลยกี่เมตรกี่เมตรชนะเอาดิรองเท้ากระเด็นเลยนะ
โอ้แรงดีจริง เออปี๊บเปิ๊บกระจุยเลยนะคะ โอ้ยนี่นี่
รองเท้าหุ้มเหล็กฮะเนี่ยคุณลุงคนนี้
เป็นรองเท้าที่หุ้มเหล็กปลายรองเท้าของเขาเป็นเหล็กครับ จริงป่ะ
แชมป์แน่นอน ป๊าบ อ้าวเตะเลย อ้าว สงสัยรองเท้าหนัก รองเท้าหุ้มเหล็ก รองเท้าเป็นเหล็กไง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แก้ตัว ซ้อมซ้อม เมื่อกี้อาจจะตื่นเต้นอ่าขออีกทีขออีกทีเป็นสิบเมตรแน่นอนละ ไป เอา เออไป เอา เออเอางั้น
เอาเอารองเท้ากลับบ้านไปด้วย เอางี้เอางี้ลองถอดรองเท้าแล้วเตะใหม่ไหม เอาจริงๆนะมันยังมีอีก ดูการวิ่ง ค่ะ

ใครนะการแข่งขันความเร็วแบบนี้เขาผลัดกันครับ
วิ่งกระสอบคล้ายวิ่งผัดนั่นแหละ
เอง เอาล่ะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่คือความสนุกสนานฮะ
ในงานกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติดเทศบาลตำบล
และองค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอเมืองอ่างทอง
ครั้งที่เก้าเรียกสั้นเลยก็คือตราดกรวดเกม
เขาจัดที่บริเวณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดกรวดจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทั้งอบตอบจนะ
ที่เขาจัดกิจกรรมดีแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนในองค์กรแล้วก็ประชาชนในพื้นที่

เป็นการสารความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นในองค์กรแล้วก็ในชุมชน
ใช่แล้วแล้วมันเป็นการแข่งขันกีฬาที่ได้แบบออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคุณผู้ชมนะ